ผู้ป่วยที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับรายใหม่หนึ่งร้อยสามสิบหกรายนะครับและเป็นผู้ป่วยสะสมของวันนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับ
ที่ภูเก็ตนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านติดตามได้ว่ามี สี่สิบเอ็ด รายทำการ home quarantine ถึง สองร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ
ซึ่งเป็นคนในประเทศ เอ่อ สองร้อยห้าสิบสอง คน ต่างประเทศอีก สามสิบเจ็ด คน มีการปิดสถานที่เสี่ยงนะครับไปถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แห่ง
มีมาตรการที่เข้มข้นคือห้ามประชาชนนะครับออกพื้นที่ชายหาดทุกแห่ง
ต้องขอความร่วมมือมากยิ่งขึ้นอย่างที่เขาเรานำเสนอกันนะครับต้องได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ผล
นี่เราลดลงโดยเฉลี่ยประมาณ สี่สิบ เศษเศษเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งเราไม่สามารถที่จะลดกราฟของการแพร่ระบาดตรงนี้ได้

คุณผู้ชมคะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ประเทศไทยมีอยู่หลายข่าวทีเดียวที่เป็นข่าวดูที่ จะค่อนข้างหนักใจนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ชมการถ่ายทอดการแถลงของศูนย์โควิดแล้ว
จะมีการเอ่ยชื่อจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้อยู่สี่จังหวัด

แล้วก็ในแง่ของการปฏิบัติก็จะเห็นได้ว่าหลังจากนี้คงจะเข้มข้นขึ้นมากแล้ว

เหนือจากนั้นก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็คือปัตตานียะลานาราธิวาส
ที่ณตอนนี้กรมการขนส่งทางบกก็ไม่ให้เดินรถไปที่สี่จังหวัดนี้แล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะถามหนึ่งในสี่จังหวัดที่มีการเอ่ยชื่อ
ในวันนี้ค่อนข้างมากก็คือภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ในการบริหารส่วนตัวของจังหวัดเองแล้วก็เข้มงวด
น่าจะเข้มงวดที่สุดแล้วนะคะโดยกายภาพแล้วเนี่ยคือเป็นเกาะนะคะ
เพราะฉะนั้นภูเก็ตอาจจะบริหารจัดการได้เข้มงวดได้มากกว่าพื้นที่จังหวัดอื่น
เราจะคุยกันในสายกับผู้ว่าราชการภูเก็ตนะคะผู้ว่าพักขพงศ์ทวิพัฒน์ค่ะ

คุณผู้ชมคะในส่วนของภูเก็ตเองเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้มีตัวประกาศออกมานะคะ
คือถ้าเอาตัวเลขของภูเก็ตจำนวนผู้ติดเชื้อ สี่สิบเอ็ด ราย แล้วก็ยังต้องอยู่ที่บ้าน
เพื่อการันตีตัวเองเหมือนกับกักตัวเองเพื่อดูอาการเนี่ยนะคะ
อีกสองร้อยเกือบสามร้อยคนเนี่ยนะคะ
ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาสำหรับภูเก็ต
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคือตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ย
ทำให้ภูเก็ตเองคงต้องตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่าลืมว่าภูเก็ตก็เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นภูเก็ตจะเป็นจังหวัดที่ในช่วงหลัง
เห็นมีการประกาศมีตัวประกาศออกมาค่อนข้างมาก

นอกเหนือจากภูเก็ตแล้วค่ะปัตตานียะลานราธิวาส

ว่าเป็นจังหวัดที่เป็นกลุ่มที่น่าห่วง
เนื่องจากว่าติดกันกับประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวไปมาของระหว่างสองประเทศ
อาจจะมีผลต่อเรื่องของการควบคุมผู้ติดเชื้อ

เราจะเลือกคุยกับภูเก็ตของวันนี้ก่อน
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราคุยหลายจังหวัดเลยนะคะ
ลงไปจังหวัดพื้นที่ภาคใต้อยู่หลายครั้งทีเดียว
มาในสายแล้วสำหรับผู้ว่าพักกระพงศ์นะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านครับ

เอาตัวประกาศของภูเก็ตเองเนี่ย
จนถึงเที่ยงคืนนี้เท่ากับว่า

ครับตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
ไม่ใช่คืนนี้นะครับที่ที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่งสางของวันนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา อ๋อข้ามคืนมาเป็นวันที่สามสิบค่ะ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
ก็อย่างอย่างที่ทราบนะครับว่า
จังหวัดภูเก็ตของเรามีสภาพเป็นเกาะ
เพราะฉะนั้นช่องทางที่จะเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็จะมีสามทางด้วยกัน
นะครับก็คือมีทางบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศนะครับ
ในส่วนของช่องทางทางอากาศเนี่ยนะครับที่ประชุมก็มีมตินะครับว่า
จะให้ทำการหยุดการบินนะครับทั้งเส้นทางทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับ
เริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาของวันที่ สิบ เมษาเป็นต้นไป นะครับ
อันนี้ในส่วนของผู้คนนะครับที่จะต้องเดินทางผ่านทางสายการบินนะครับ ค่ะ
ที่เราต้องต้องทอดระยะเวลาไปนะครับเนื่องจากว่าเราต้องมีการเตรียมการนะครับ
ในการที่จะต้องแจ้งให้กับทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย นะครับ
ในการที่จะประสานกับบริษัทสายการบินนะครับจากทั่วโลกนะครับ
ที่จะนำเครื่องมาลงที่จังหวัดภูเก็ตค่ะนอกจากนั้นเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องแจ้งกับภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวนะครับ
รวมทั้งประสานกับทางสถานทูตสถานกงศูนย์ต่างนะครับ
ให้รับทราบเป็นการล่วงหน้าว่าภายในวันที่เก้านะครับ
ต่อเนื่องวันที่สิบเนี่ยนะครับจะไม่มีเครื่องบินนะครับ
ที่บินทั้งเข้าและออกที่สนามบินภูเก็ตนะครับครับ
ในส่วนของประกาศที่เราเพิ่งประกาศไปนะครับเป็นการปิดช่องทางทางน้ำแล้วก็ทางบก นะครับ
ที่ผ่านมาที่จะปรากฏเป็นข่าวนะครับเนื่องจากว่าทางน้ำเนี่ย
ทางภูเก็ตเองนะครับเป็นเมืองท่านะครับ
ก็จะมีเรือสำราญ เรือยอด เรือซุปเปอร์ยอด
เรือคาธรรมลันหรือเรือต่างนี่ที่มาจากต่างประเทศรวมทั้งเรือสินค้าด้วย นะครับ
เราก็จะทำการปิดและเช่นกันนะครับได้มีประกาศตั้งแต่เมื่อ
เมื่อหยุดให้ปิดเมืองท่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ยกเว้นให้เฉพาะเรือขนส่งสินค้านะครับ ค่ะ
ที่นำสินค้าเข้ามาเนี่ยแล้วก็จะอนุญาตให้เฉพาะ นำสินค้าลงจากเรือเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนผู้คนพนักงานต่างเนี่ยจะไม่ให้ลงมาในแผ่นดินนะครับ
พูดง่ายง่ายนะครับก็หลังจากโหลดของลงเสร็จแล้วนะครับ
ก็ต้องรีบเอาเรือออกไปโดยเร็วนะครับในส่วนของช่องทางน้ำเนี่ยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของชายหาดของเราก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เราปิดทุกหาดแล้วนะครับ
ไม่สามารถที่จะให้ไปใช้บริการได้ตามชายหาดทั่วทั้งเกาะนะครับ
สำหรับในช่องทางบกนะครับเรามีทางเข้านะครับทางบกเนี่ย
เรามีช่องทางเดียวคือเข้ามาทางสะพานสารสินนะครับ
ก็จะมาที่ด่านตรวจตรงท่าชัดชัยนะครับเราก็ได้ออกประกาศห้ามยานพาหนะทุกชนิดเนี่ย
เข้าออกตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในนาฬิกาของวันที่สามสิบแล้วนะครับ
ค่ะ ถ้าฟังจาก เชิญท่านค่ะเชิญท่านต่อก่อนค่ะ ครับครับ
ในในในส่วนของการการปิดช่องทางบกนี่นะครับก็จะมีข้อยกเว้นให้กับในเรื่องของ ยานพาหนะที่ขนสินค้า
อุปโภคก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ
ไม่มีสินค้าเกษตรเราต้องพึ่งพาสินค้าเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
ที่จะต้องขนเข้ามาในเกาะของเรานะครับรวมตลอดจนแก๊สหุงต้มน้ำมันเชื้อเพลิง
วัสดุก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบรรดาเครื่องมือแพทย์นะครับ
แล้วนะกู้ชีพกู้ภัยรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการผ่อนผันให้เรา
โดยที่เรามีศูนย์บัญชาการนะครับในเรื่องของการปิดช่องทางเข้าออกที่ที่บริเวณ
ด่านท่าชัดชัยนะครับ จะเป็นที่นาเป็นเคสเคสไปครับ อืมท่านผู้ว่าคะ
ถ้ารวบรวมแล้วเนี่ยนะคะเรานับตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ย
คือน้ำกับบกปิดแล้วเพียงแต่ว่าที่ทอดเวลาของทางอากาศไป
ก็คือเป็นกฎเกณฑ์ของทางกรมการบินพลเรือนถูกไหมคะต้องมีการแจ้งล่วงหน้า
เพราะฉะนั้นก็จะไปเป็นการเข้าเที่ยงคืนแล้วเข้าสู่วันที่สิบเมษายน
แล้วก็จะปิดทั้งหมดแต่ว่าทุก ทุกทางเอ๊ะเดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติจะขนขนของนะ ต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ขนของจำเป็นต้องใช้เนี่ยทางน้ำทางบกได้แต่แค่ขนของขนสินค้าเท่านั้นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ในขณะที่ขนของขนสินค้าทางอากาศปกติมีอยู่ด้วยไหมคะ
ท่านผู้ว่าค่ะเอ่อปกติท่าอากาศยานภูเก็ตนี่นะครับ
เป็นท่าอากาศขนาดที่ไม่ไม่ไม่มีขนาดใหญ่นะครับในเรื่องของคาโก้สินค้าเนี่ย
เราเราจะไม่มีในเรื่องของคาโก้สินค้าครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ด้วยด้วยด้วยกฎของการบินเนี่ยขณะนี้เรากำลังจะเตรียมร่างจะประกาศจังหวัดในเรื่องของ
ปิดช่องทางเดินทางอากาศเนี่ยนะครับ ก็จะ มีข้อยกเว้นอยู่ประมาณ สามสี่ ประการด้วยกัน ค่ะ
นะครับถ้าผมผมผมยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ย
ทางนานาชาติเนี่ยอาจจะนำเครื่องเหมาลำเนี่ย
มารับนักท่องเที่ยว ของประชากรของเขามาเนี่ย
ซึ่งกว่าจะมีการประสานงานเนี่ยอาจจะล่วงเลยไปหลังจากวันที่เก้า
เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นนะครับ
ว่าท่านนำเครื่องบินเหมาลำมาเนี่ยแล้วมารับผู้คนที่ยังอยู่ค้างอยู่ในเกาะภูเก็ตเนี่ย
เราก็อนุญาตให้นะครับแล้วก็ในส่วนของกรณีเครื่องบินฉุกเฉิน
ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าสนามบินอื่นเนี่ยเขาไม่ปิดนะครับ
แล้วมีกรณีที่เขาจะต้องขอลงฉุกเฉินอย่างนี้นะครับ
ก็จะต้องมีเป็นกฎของการบินแล้วก็ต้องต้องยกเว้นให้เขาลงฉุกเฉินได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้นึกออก ครับนอกจากนั้นแล้วยังยังมีอากาศยาน
อากาศยานซึ่งเป็นของทางราชการ พูดง่ายๆก็คือว่า ค่ะ
อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นที่ตั้งของทัพเรือภาคที่สามนะครับ
ก็มีอากาศยานของทัพเรือภาคที่สามเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นลงได้
เพราะเป็นอากาศยานของทางราชการ นะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
ท่านคะถ้าสมมุติมองอย่างนี้แล้วเท่ากับว่านะตอนนี้ของภูเก็ตเนี่ยนะคะ
คือถ้าถ้าเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นของภูเก็ตนี่เท่ากับว่า
ปิดที่สุดแล้วในในจังหวัดของประเทศไทย ถูกต้องไหมคะ?
คำถามก็คือว่าท่านท่านประเมินกันแล้วใช่ไหมคะ
ว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของกินของใช้
ของจำเป็นขาดแคลนนะคะ
ก็ถูกต้องครับเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ
อย่างเช่นพืชผักอะไรต่างนะครับ
ผลไม้อะไรอย่างนี้ครับเราปลูกเองไม่ได้เราต้องนำเข้ามา
หลังจากนั้นพนักงานขับรถนะครับต้องมีการคัดกรองตรวจวัดไข้
หลังจากนั้นลงลงบันทึกในใบสอบสวน
เมื่อท่านไปโหลดของลงเสร็จแล้วเนี่ยท่านต้องรีบนำรถเปล่าออกนอกนอกเขตพื้นที่ครับ
การที่บอกว่าปิดทุกหาดเนี่ยนะคะคือณตอนนี้ภูเก็ต จะจะเรียกว่าใช้เคอร์ฟิวอยู่ได้ไหมคะ

การออกนอกเคหสถานเนี่ยนะครับหรือเรียกกันง่ายว่าเคอร์ฟิลล์นะครับ
ในประกาศพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นข้อกฎหมายนะครับ
นายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดเนี่ยเราใช้ในรูปขอความร่วมมือ

ไกลแต่ว่าสภาพบังคับตามกฎหมายเนี่ย
ถ้าเกิดออกถ้าเกิดออกเป็นในพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับ
มันก็จะมีบทกำหนดโทษซึ่งรุนแรงกว่า
แต่ในมาตรการนี้เราใช้มาตรการในขอการขอความร่วมมือนะครับ

เมื่อคืนก็ผมก็ออกตระเวนทั้งคืนเลยเนี่ย
ก็ผู้คนก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ
ก็ไปทำความเข้าใจนะครับว่า
ออกไม่ได้เลยนะครับผิดกฎหมายเลยนะครับ

สมมุติว่าสองทุ่มเนี่ยขอท่านอยู่อยู่ที่บ้านเถอะ
แต่เกิดท่านจากอาหารไม่มีเนี่ย
ออกไปซื้ออาหารเนี่ยจะไปห้างสะดวกซื้อเนี่ย
วิ่งไปซื้อปุ๊บเสร็จแล้วก็รีบกลับมา

เพราะว่าจะได้ไม่ไปมีโอกาสไปรับเชื้อเข้ามาด้วย
แล้วก็จะไม่มีโอกาสที่จะไปแพร่เชื้อด้วยครับ
ขอความร่วมมือนี่สองทุ่มถึงกี่โมงนะคะท่านผู้ว่า

ทำไมเราถึงเลือกตีสามไม่เป็นตีห้าหกโมงอะไรอย่างนี้คะท่าน
ครับเราเปิดโอกาสเพราะว่ายังมีผู้คนนะครับ
ที่มีการประกอบอาชีพนะครับ
ที่จะต้องออกไปมาหาสู่ไปไหนมาไหนนะครับ
เพราะว่าในช่วงนั้นถ้าเกิดผู้ที่ไปประกอบอาชีพต่าง
จะได้มีเวลาเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ

แต่อย่างที่ท่านบอกคือถ้าพูดกันตามกฎหมาย
อำนาจนั้นต้องอยู่ในอำนาจของนายกเพียงแต่ว่า
คือลักษณะการกำหนดเวลาแบบนี้เนี่ย
นามของท่านผู้ว่าคือเป็นการขอความร่วมมือถูกไหมคะ

นักท่องเที่ยวนะตอนนี้เนี่ยที่เราสามารถรวมตัวเลขได้
มีนักท่องเที่ยวที่อยู่ในภูเก็ตณวันนี้
ตอนที่เราคุยกันกี่คนคะท่าน
ตอนนี้ผมผมจะเรียนสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ใช้เครื่องที่เดินทางออกทางท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยนะครับ
ตัวเลขนะครับอย่างของวันวันที่ยี่สิบเก้าคือเมื่อวานนี้นะครับ
ออกไป สี่พันสามร้อย คน นะครับเข้ามาเพียงสองคน
วันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เข้ามาแค่หกคน ออกไป แปดพันสี่ร้อย คน นะครับ
ถัดไปเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ออกไปหกพันกว่าคนเข้ามาสามสิบสามคน
นะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือชาวต่างประเทศเนี่ยกำลังเริ่มทยอยออกทยอยออก
นี้เรากำลังจะนะครับเมื่อเมื่อเมื่อเมื่อเราควบคุมบริเวณได้หมดแล้ว
เราวันนี้เราแจ้งให้ทางโรงแรมเนี่ยนะครับส่งรายชื่อผู้ที่เข้าพักเนี่ยซึ่งเหลือน้อยมากครับ

คือภูเก็ตเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวมโหลานเลยนะคะทีนี้อย่างผู้ประกอบการต่อไปเรื่อยเขาจะไม่มี
เขาจะไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีแขกแล้วเนี่ยเราเรามีเยียวยาสำหรับธุรกิจนี้ของภูเก็ตไหมคะ
คือในในส่วนนี้เนี่ย
ก็อยากจะเรียนว่าทางโรงแรมเนี่ย
เขาก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับเนื่องจากว่าไม่มีลูกค้า นะครับ ค่ะ
อันนี้ในในส่วนของ มาตรการการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
ทางโรงแรมเองนะครับก็จะมีการรวมกลุ่มกันนะครับ
แล้วก็เสนอข้อเสนอไปอย่างรัฐบาลนะครับซึ่งในในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ผมทราบว่านะครับก็ในส่วนของการตอบแทนในเรื่องกรรมการสังคมอะไรจากมาตรการต่างๆนะครับ

แล้วก็รับข้อเสนอของทางสมาคมโรงแรมต่าง
ต่างๆนะครับที่จะมาพูดจาหารือกันนะครับในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ครับ อ๋อค่ะ
ท่านคะณตอนนี้ถ้ารวมแล้วเนี่ยนะคะ
ของภูเก็ตนอกเหนือจากภูเก็ตบริหารจัดการเอง
ผู้ว่ามีคำสั่งของกรมการขนส่งทางบก
ที่มีการพูดถึงเรื่องของเรื่องของการระงับการเดินรถ
คำถามคือว่าในแง่ของการสื่อสารเรื่องการเดินทางแบบนี้ค่ะ
มันยิ่งตอกย้ำว่าคือตอนนี้ภูเก็ต

ภูเก็ตเนี่ยประเมินแล้วว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อมากกว่านี้อีกเยอะไหมคะ
จะจะใช้คำว่าภูเก็ตมีผู้ติดเชื้อมากกว่านี้

ผมผมเรียนกับคุณจอมจอมขวัญอย่างนี้นะครับ
ตัวเลขการประเมินสถานการณ์
ที่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ย
ได้มีการประเมินตั้งแต่ในช่วงของปลายเดือนมกราคม
เป็นกราฟที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเผยแพร่
เป็นการประมาณการนะครับตามตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์
ประกอบกับทางระบาดวิทยา
นะครับณเดือนมกราคม
ตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์เนี่ย
ตัวเลขของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ก็เป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ ค่ะ

ตามสมมติฐานที่ทางการประเมินเนี่ยนะครับ
เขาสันนิษฐานว่าจะมีอัตราการเพิ่ม
ของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยวันละสี่คน
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์จริงณขณะนี้เนี่ย
ตัวเลขมากกว่าวันละสี่คน
พอเข้าใจนะครับเพราะตัวเลขที่เขาประมาณการเนี่ย
ปรากฏว่ามีสูงกว่าที่ประมาณการ

นี้นะครับที่เมื่อกี้ทางทางทีมงานได้ขึ้นจอเนี่ย

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขประเมินเนี่ย
จากที่ว่าจะต้องมีผู้ติดเชื้อประมาณร้อยกว่า

ก็อาจจะขึ้นไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าที่ประเมินในในครั้งแรก ค่ะค่ะ
การที่จะตัวเลขจะมากขึ้นหรือหยุดตัวเลขได้
ก็ต้องใช้มาตรการนะครับอยู่บ้านถูกไหมครับ

เพราะโรคติดต่อมันติดต่อห้ามได้โดยคนไม่ติดต่อกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างเหล่านี้เนี่ย
เพื่อที่จะหยุดจำนวนของผู้ติดเชื้อ
ไม่ให้เป็นตามที่คาดหมายตามกราฟ

ตรงนี้ต้องอาศัยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน

ผู้ว่าคะพอเห็นภาพของภูเก็ตนะคะ
เดี๋ยวยังไงเราน่าจะได้คุยกับผู้ว่าอีกนะคะ

ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเป็นถ้าเป็นจังหวัดอื่น
อาจจะยังนึกภาพได้ค่อนข้างน้อยนะคะ
ว่าถ้าสมมุติจะต้องมีมาตรการที่

คือมันอาจจะนึกภาพค่อนข้างลำบาก
แบบกายภาพของภูเก็ตเนื่องจากความเป็นเกาะเนี่ยนะคะ
ทำให้พอนึกภาพออกว่าการตัดเลยเนี่ย
แล้วเส้นทางเข้าออกมีแค่ขนส่งสินค้า
แล้วก็เหตุจำเป็นเร่งด่วนทางการเท่านั้น

แต่ทีนี้ยังต้องจับตาอีกหลายจังหวัดนะคะ

แต่ว่าเราก็เห็นน้อยลงเรื่อยเดี๋ยว
ขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาในแง่ของการรักษาค่ะเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อมีมากขึ้นแล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตหรือผู้ที่เป็นผู้ป่วยหนักเพิ่มมากขึ้นคำถามก็คือว่าณตอนนี้อุปกรณ์ยาความเข้าใจ
การไปตรวจ คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับอธิบดีกรมการแพทย์นะคะ

ที่ที่ทางกรมอยากจะทำความเข้าใจ

เรื่องคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตนะคะ
ที่กรมรับผิดชอบก็เป็นเรื่องการรักษาพยาบาล
การจัดหาเตียงในกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะจนจนถึงตอนนี้ถ้า เราเอาจำนวนผู้ติดเชื้อ
แล้วก็รวมถึงจำนวนผู้ที่เป็นผู้ป่วยหนัก
ในพื้นที่กรุงเทพซึ่งทางกรมรับผิดชอบเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เตียงเตียงห้องอุปกรณ์เนี่ยยังไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างที่ผมได้เรียนมาตลอด
คือเราก็พยายามที่จะมีการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ

คือครั้งนี้นี่ต้องบอกว่าในถ้ำกลางภาวะวิกฤตเนี่ย
ก็มีสิ่งดีที่เกิดขึ้น
ก็คือมีการทำงานร่วมกันนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับ
ระหว่างทางกรุงเทพมหานครเอง
ทางโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์ทุกแห่ง
โรงพยาบาลทหารตำรวจหรือโรงพยาบาลของกรมการแพทย์เองเนี่ย

เราได้รับความร่วมมือที่ดีมากที่ทุกคน
เอาตัวปัญหาเป็นตัวตั้งแล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหา

ก็ทุกคนก็เลยตอนนี้ก็เลยระดมเตียงที่มารับโควิดสิบเก้าเนี่ยได้เป็นพันเตียง
อันนี้ไม่รวมโรงแรมนะครับที่เราใช้รับผู้ป่วยที่ดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะมีอยู่สองประเด็นค่ะ
ตอบตามที่คุณหมอต้องการก็ได้นะคะ
เพราะว่าอาจจะถามไม่ตรงท่านเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นคุณหมอเหมือนกันเนี่ยนะคะเอากรณีนี้ก่อน
กรณีของผู้ ของผู้ที่ เป็นโควิดแต่หมอให้กลับบ้านอันนี้มีคำอธิบายทางการแพทย์ไหมคะ
ครับเอ่อจริงเนี่ยอันเนี้ยเป็นกรณีที่
ผมเข้าใจว่าเกิดในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับคุณจอม

ก็จะมีคนไข้คือบังเอิญผมก็โทรไปถามเอง
ที่เขาออกมาอาจจะไลฟ์หรืออะไรก็ตาม
ถามกับท่านภูมิในการโรงพยาบาลที่เป็นคนดูแลคนไข้รายนี้
ท่านภูมิในการยืนยันว่าคนไข้รายนี้เนี่ยนอนที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเจ็ดวัน
และอาการดีไม่มีอะไรเลยนะครับ
แล้วคนไข้เนี่ยก็คุยกันแล้วว่าก็อยากกลับบ้าน นะครับ
ก็เราคือโดยหลักการอย่างนี้ครับว่าเดิมเนี่ย
เราก็ยึดหลักว่าถ้าคนไข้นอนแล้วเจ็ดวันไม่มีอะไร
ถ้าคนไข้อยากกลับบ้านแล้วก็สามารถแยกตัวได้จริงเนี่ย

พอเกิดกรณีที่ว่าเป็นข่าวขึ้นเมื่อวาน
ท่านผู้อำนวยการเนี่ยได้โทรไปคุยกับคนไข้เองด้วยซ้ำ
ว่าคุณอยากจะกลับมานอนที่โรงพยาบาลไหม
เจ้าตัวก็ปฏิเสธเลยครับว่าไม่ไม่อยากกลับมานอน
ที่ไลฟ์นี่คนละเรื่องกันเลยที่ทราบนะครับ

ถามก่อนว่าในกรณีที่ให้กลับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทรัพยากรเตียงห้องอุปกรณ์ไม่พอ

ไม่ใช่ครับต้องต้องเรียนอีกครั้งคืออย่างนี้ครับ
จริงเนี่ยตอนที่เราทำเหมือนกับคำแนะนำกันเนี่ย

ในช่วงอาทิตย์ก่อนนั้นเนี่ย
ทางผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ดูของต่างประเทศ

ก็มีหลายประเทศที่แนะนำให้ให้ว่า

เราก็บอกว่าควรจะต้องมาที่โรงพยาบาลก่อน
ถ้าคนไข้ไม่อยากอยู่นะครับต้องทำความตกลงให้ดี

เราก็ออกในเรื่องคำแนะนำใหม่เลยว่า
เราขออนุญาตแล้วเพื่อตัดปัญหาทั้งหมด
ขอให้นอนโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เราจัดให้ สิบสี่ วัน
วันแล้วเนี่ยกลับไปเนี่ยเรายังจะให้
คือถ้าอาการดีแล้วนะครับไม่มีอะไรเนี่ยก็กลับไป ยังแยกตัวให้ครบเดือน
นะครับเพราะบางรายเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะแพร่เชื้อได้นานแค่ไหน
แต่ขอให้อยู่กับเราอย่างน้อยสิบสี่วัน
ตามปกติแล้วมันมีวันเฉลี่ยไหมคะคุณหมอว่า
สมมุตินะผู้ป่วย ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะคะใช้เวลากี่วันถึงเรียกว่าหายหายป่วยโควิดคะ
จริงถ้าถ้าที่ไม่หนักนะครับรายที่ภาษาหมอก็บอกว่าเป็นเคสเนี่ยนะครับ
มาแล้ว ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนมีบางรายไม่มีอาการเลย
จะมีประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะมีประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีอาการเลยนะฮะ
ตลอดของการการติดเชื้อเนี่ยไม่มี
ก็จะมีอีกประมาณสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการนิดๆหน่อยๆ
มีไอมีหวัดมีน้ำมูกมีไข้
พวกนี้เนี่ยสองกลุ่มนี้เท่าที่เราตามดูในโรงพยาบาลเนี่ย
ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยคนไข้ก็จะดีไม่มีอะไรละนะครับทำสวอป
ที่ผ่านมาเราทำสวอปก่อนออกเนี่ยเจ็ดถึงสิบวันส่วนใหญ่จะไม่แพร่เชื้อละ นะครับ ค่ะ
แต่ของใหม่นี่เราบอกให้อยู่กับเราสิบสี่วันเลย
เช่นอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลเอายกโรงพยาบาลกรมผมแล้วกันโรงพยาบาลราชวิถี เจ็ดวัน
วันแล้วไม่มีอะไรเอ็กซเรย์ปอดปกติไม่มีไข้ไม่มีไอละ
เราจะย้ายไปนอนที่โรงแรมคุณจอมขวัญคงเคยได้ยินข่าวแล้ว
เราเปิดโรงแรมให้เขานอนต่อเจ็ดวัน
หลังจากครบสิบสี่วันถ้าไม่มีอะไรเราก็ให้กลับบ้าน
แต่เราก็แนะนำว่ายังอยากให้แยกตัวให้ครบหนึ่งเดือนนะครับ
เพราะมีที่เมืองจีนใช่ไหมครับที่รายงานว่าพบเชื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองได้ครับ

คือจริงแล้ววิธีปฏิบัติเนี่ยนะคะส่วนกลางคือกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เป็นคนออกข้อแนะนำนี้ให้ให้ทุกโรงพยาบาลทุกสังกัดใช้ร่วมกันหรือเปล่าคะ
หรือขึ้นขึ้นกับเฉพาะโรงพยาบาลสาธารณสุขเท่านั้นคะข้อแนะนำนะคะ
ตอนนี้อย่างนี้ครับทาง กรมควบคุมโรคเขาจะทำเรื่องเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค
เขาจะแนะนำพวกผู้สัมผัสของเราเนี่ย
กรมการแพทย์ที่ดูแลในเรื่องของการรักษา กรมการแพทย์ก็จะทำงานร่วมกับ ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ สมาคมโรคติดเชื้อ สมาคมอุระเวชที่ดูเรื่องโรคปอด
แล้วก็โรงเรียนแพทย์ทุกแห่งนะครับเราคุยกันแล้วก็ออกเป็นเหมือนกับแนวทางการรักษา
เป็นคำแนะนำกลางที่ใช้ทั่วประเทศยืนยันว่าใช้ทั่วประเทศ
เพื่อเหมือนกับเป็นหลังพิงให้หมอแล้วครับ ว่าอันเนี้ยภาษาหมอคือเป็น guideline นะ
ว่าใช้ตามแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเข้าโรงพยาบาลไหนอาจจะแตกต่างกัน
คือข้อแนะนำเหมือนกันหมดทุกแห่งทั่วประเทศถูกไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราออกไกด์ไลน์ตัวใหม่ ที่เรียนแล้วบอกขอสิบสี่วัน
แต่หมายความว่านอนเฉพาะในโรงพยาบาลนะครับอาจจะโรงพยาบาลเจ็ดวัน
รับไปนอนในโรงแรมหรือหอพักหรือเป็นแคมป์อะไรก็ตามที่ทางสถานที่ของทางราชการเราจัดให้ครับ
คือว่า สิบสี่ วันเนี่ยเอางี้นะคะคือถ้าสมมุติเราไม่แบ่งตามสถานที่
วันคือหมายความว่าต้องอยู่กับหมอต้องอยู่กับพยาบาลต้องอยู่กับคนดูแลเนี่ยสิบสี่วัน
นอนที่โรงพยาบาลหรือย้ายไปนอนที่เตรียมไว้ให้หลังจากที่รักษาเบื้องต้นแล้วก็แล้วแต่

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่าถึงแม้ว่าพอก่อนออกจากโรงพยาบาลไปเนี่ยนะคะตรวจแล้วไม่น่าจะแพร่เชื้อได้แล้วแต่ก็หมายความว่าจากสิบสี่วันสมมติอยู่เต็มที่สิบสี่วันแต่กลับบ้านไปแล้วยังไงก็บวกหนึ่งเดือนเต็มอย่างนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ถูกครับคือกลับไป อยู่เป็นเป็นการแยกตัวให้ครบหนึ่งเดือนหลังจากวันที่เริ่มมีอาการ คุณจอมขวัญนึกออกเนาะ มานอนกับเราสิบสี่ก็บวกไปอีกสิบหก ค่ะ
คือบวกกันให้ครบเดือนเฉยใช่ไหมคะไม่ใช่สิบสี่แล้วบวกหนึ่งเดือน

อธิบดีค่ะเดี๋ยวฉันขอโฆษณาแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากรณีของผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว มีคำอธิบายไหมสำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวหรืออาจจะเป็นคนที่อายุไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่น่าจะคาดได้ว่าเขาจะถึงชีวิตเนี่ยนะคะอะไรบ้างเป็นตัวแปรณวันนี้ที่เราคุยกันสักครู่ค่ะ
มาจากเรื่องอะไรคะ อ๋อผมเข้าใจว่าคุณจอมขวัญถามถึงสองรายล่าสุดที่แถลงวันนี้ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเรายังได้ ใช่ใช่ค่ะ
คือเรียนถามจากในข่าวเลยค่ะคุณหมอว่าคือจริงแล้วเนี่ยคือมันเป็นการ
ตั้งข้อสังเกตเฉยงั้นถ้าสมมุติเราเราเอาสองท่านที่
ที่เป็นผู้จักรไปออกก่อนนะคะแต่ว่าเอาโจทย์เดิมคือว่า
ณตอนนี้ข้อมูลทางการแพทย์นะคะอธิบดีคะ
มีการพูดถึงไหมคะว่ากลุ่มเสี่ยง
ไม่ใช่แค่ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุ
อย่างที่อย่างที่เรากำหนดเกณฑ์ไว้เดิมแล้ว
แต่ว่าคนที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ที่ว่าเสี่ยง
หรือแม้กระทั่งไม่มีโรคประจำตัวก็มีสถิติไหมคะ
ว่ามันอาจจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นหลังจากที่การระบาดยาวขึ้นนะคะ

คำว่ากลุ่มเสี่ยงมีโอกาส ป่วย
ใช่ไหมครับเอาป่วยก่อนนะไม่ใช่เสียชีวิตนะ

เอากลุ่มเสี่ยงป่วยก่อนแล้วก็ต่อด้วยกลุ่มเสี่ยงเสียชีวิตเลยค่ะคุณหมอ
คือต้องเรียนว่าใครที่เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด

คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากมีโรคประจำตัวมาก
ก็มีโอกาสที่จะติดมากกว่านี้ตรงไปตรงมา

แต่คนหนุ่มก็มีสิทธิ์ติดนะครับ

ก็มีสิทธิ์ติดถ้าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด

แล้วกรณีเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเมื่อเป็นผู้ติดเชื้อแล้วล่ะคะ

ถ้ามีโรคประจำตัวโอกาสเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่มีโรคประจำตัว
ต่างประเทศก็เป็นอย่างนั้นเมืองไทยเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ที่เก็บสถิติมาเจ็ดแปดเจ็ดลายก่อนหน้านี้
ก็ต้องเรียนว่าส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวมาก่อน

เพราะว่ายังไม่เห็นประวัติทั้งหมดนะครับ
เหมือนกับเพื่อให้เห็นว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอะไร

ก็ตรงไปตรงมาก็คืออายุมากนะครับ

โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องโรคปอดโรคหัวใจเนี่ยก็จะเยอะหน่อย
นะครับเบาหวานความดันโรคไตตรงนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญหมดเลยครับ ค่ะ
อธิบดีคะเดี๋ยวยังไงรายการเราน่าจะได้รบกวนท่านอีก

ยินดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะในแง่ของการวินิจฉัย
สำหรับผู้ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปสองรายเนี่ยอันนี้รอตามข่าวนะคะ

ยังไงต้องให้คุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในการศึกษามากขึ้น
มากขึ้นเพื่อให้ได้รายละเอียดเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนอีกสักครู่ไทยรัฐบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ